ระหว่างนี้ชุดสืบครับจะเรียกตัวอดีตตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่า
รับเงินจากบัญชีม้าแล้วก็เชื่อมโยงกับพนันออนไลน์เนี่ยนะฮะ
รวมทั้งเตรียมออกหมายเรียกผู้สื่อข่าวมาชี้แจงค่ะ
พนักงานสืบสวนสอบสวนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าตำรวจชุด พี ซี ที ครับ
ทยอยเข้าร่วมประชุมที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ติดตามความคืบหน้าของคดีกรณีการออกหมายจับตำรวจแปดนาย
ที่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับเว็บไซต์พนันออนไลน์
พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ครับเป็นประธานการประชุม
คาดว่าจะมีการพิจารณาสำนวนการสอบปากคำผู้ต้องหา
ที่เป็นทั้งตำรวจและพลเรือนรวมสิบเจ็ดคนที่ถูกจับได้
และส่งตัวฝากขังสารอาญากรุงเทพใต้ไปแล้วนะครับ
รวมทั้งติดตามความคืบหน้าการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
หมายจับที่ยังหลบหนีอีกหกคน
ก็มีรายงานว่าที่ประชุมเนี่ยจะมีการขยายผล

ทั้งการรับเงินจากบัญชีม้าในหลายทอดต่อกัน
โดยจะออกหมายเรียกหรือหมายจับ
เพื่อมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

อดีตตำรวจพลเรือนและกลุ่มนักข่าว
บางคนอาจจะออกหมายเรียกในฐานะพยาน
เพื่อเอาหลักฐานมาชี้แจงที่มาของเส้นทางการเงิน
อกจากนี้มีรายงานว่าตำรวจจะเรียกกลุ่มผู้สื่อข่าว
ที่บิ๊กโจ๊กเคยบอกว่าให้เงินเป็นสินน้ำใจเนี่ย
มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนภายในวันสองวันนี้ด้วยนะครับ

นายสนทิยาสวัสดีเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทจีรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
หลังจากมีคนมาร้องทุกข์ต่อตำรวจปปป.
กล่าวหาว่ามีผู้สื่อข่าวรับเงินจากเครือข่ายพนันออนไลน์ประมาณ สิบ คน
สร้างความเสื่อมเสียต่อองค์กรสื่อสารมวลชนครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ลงมาควบคุมตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเพราะสังคมนั้นสนใจในเรื่องนี้ครับ